ดูอีกหนึ่งประเด็นดราม่านะคะสำหรับเทศกาลภาพยนตร์เมืองคาน
ที่ออกไปเดินพรมแดงกันเยอะแยะมากมาย
หนึ่งในนั้นที่โดนดราม่าก็คือสาวมินพีชยาคนนี้แหละค่ะ
ถึงแม้ว่าเธอจะสวยปังแต่ก็ถูกโจมตีหนักว่าโอ๊ยจ่ายเงินไปเดินเองหรือเปล่า
แล้วก็ถูกจับโป๊ด้วยว่าหนังที่ร่วมทุนฟอร์มยักษ์ที่เธอบอกว่าเธอแสดงเนี่ยนะ
ไม่มีชื่ออยู่ในเทศกาลหนังเมืองคานปีนี้
มินพิชยาไปเดินในฐานะอะไรไปฟังกันจ้ะ

เขาก็ติดต่อมาตอนแรกเราก็เราก็ทบทวนแหละ
แล้วพอเราตัดสินใจที่จะทำก็ต้องทำให้ได้ดีอะค่ะ
ใช่เพราะว่าตอนแรกเราก็กังวลนิดนึง
เพราะเรารู้สึกว่าหนังยังตัดไม่เสร็จเลย
อะไรอย่างนี้แล้วก็ หลายอย่างก็ยังอยู่ในขั้นตอน
แต่ว่าในเมื่อผู้ใหญ่พูดแล้วอะค่ะ
เราก็ในฐานะเด็กและนักแสดงก็ต้องเต็มที่ค่ะ
อันนี้ผู้ใหญ่ตั้งใจให้เอาหนังไปโปรโมท ใช่
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาก็มีแพลนที่อยากจะให้เล่นเรื่องต่อไป
สำหรับมินนะคะมินก็ไม่ได้คิดอะไร
แล้วมินก็รู้สึกว่ามินได้รับหน้าที่

แต่ว่าก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ
เพราะรู้สึกว่าแบบเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือดีแล้วเรามีกำลังใจเลยอะ